กัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาว
พร้อมชิงเจ้าสโมสรเอเชีย

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้

แล้วเชียร์ขุนพลนักตบลูกยางสาว